ความสุขยังไม่หมดเดี๋ยวจะมอบให้กับคุณผู้ชม
ใครที่มีคู่แล้วก็ดูข่าวนี้รับรองมันชื่นอกชื่นใจ
แต่ถ้าใครที่อยู่โดดเดี่ยวเดียวได้เหี่ยวแห้ง
ใครอยู่ตรงนั้นน่ะมองหาใครอะ
คุณมองหาใครคะ มองหาคุณนั่นแหละ

แหม ทำเป็นไม่รู้ตัว ข่าวนี้ต้องทำใจให้เข้มแข็ง ทำไมเล่า ได้

เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่าพี่ทหารคนนี้
เขามีวิธีพิสูจน์รักแท้ยังไงไปดูกันฮะ

ค่ายฐานแห่งนี้อยู่ในอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนี่นี่
วิ่งซ้อมกันเลยเนี่ย อะ ซ้ายขวาซ้าย
ก็ต้องร้องเพลงไปด้วยอย่างเช่นช่วงกำลังวิ่งอยู่แล้วก็ร้อง
โอ้ยแต่งตัวไปหาน้องสาว วันนี้พี่จะต้องล่าไกลล่าไกล เออ
จับใบแดงมาหนึ่งใบเห็นทีพี่ชายต้องไปรบต่อรบต่อ
สุดท้ายจับใบแดงมาก็ต้องมาเป็นทหารเกณฑ์แบบนี้
มาฝึกแบบนี้อยู่ในระเบียบวินัย
วันนี้วันพิเศษวันที่เขาจัดให้เหล่าบรรดาทหารเกณฑ์ได้พบปะกับญาติพี่น้อง

แล้วที่สำคัญแฟ
นี่ต้องพาคนรักมาใช่ไหม

นี่ครับผู้บังคับบัญชาเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
คืออยากให้ทหารเกณฑ์ทุกคนรู้สึกว่าการมาอยู่ค่ายเนี่ยอบอุ่น
ใช่เป็นครอบครัว นี่ที่ฐานเกณฑ์คนนี้บอกเลยว่าเขาติดมาก
ติดอะไรคะ ติดข้าวเหนียวติดมือหรือติดอะไรคะ
ติดกระติ๊บเนี่ยกระติ๊บข้าวเหนียวเนี่ย
มันเป็นอาหารที่ให้พลังงานชั้นเลิศ
แต่มันติดมือด้วยนะคะคุณถ้าปั้นไม่เป็นนะคะ
ก็กินกันอิ่มน้ำสำราญในครอบครัวเนอะดูสิ
ช่วงของการรับประทานอาหารมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริง
แล้วนี่คือไฮไลท์กับพ่อทหารหนุ่มคนนี้
ตอนแรกนึกว่าเขาจับไมค์ขึ้นมาจะโชว์เสียงเพลง

ไปมาไม่ใช่ซะแล้ว
แล้วเขามาพูดอะไรอยากจะบอกใคร

ก็ เขามาทหารเนอะ
ตอนอยู่บ้านก็ทำตัวไม่ค่อยดี
ก็ดื้อบ้างอย่างนี้เนาะ

อยให้นะครับ เราอยากให้เธอกินข้าวเหนียวกับเรา
ดูเขาทำครับ
ดูหน้าของคนไม่มีคู่แล้วดูข่าวพวกนี้
อาการมันจะเป็นแบบนี้ฮะ

เออแหม

ให้แหวน ให้แหวนขอแฟนแต่งงาน
เขาอินมากเลยค่ะคุณใบตอง

อินไปถึงข้างในตับไตไส้พุงสละมัง

ต้องบอกว่ามันเป็นความแบบชื่นมื้นเนาะ

ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีก็ตามนะ
แต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื้น

ส่วนคนที่มีแล้วลองเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
ประสบการณ์ที่เอากระติบข้าวเหนียวมาแบบนี้

ไม่ได้อยู่ในกระติ๊บ ค่ะ คุณผู้ ชมเขารอฟังอยู่

ผมไม่ได้อยากรู้คุณผู้ชมก็อยากรู้
มันก็เป็นโมเมนต์แห่งความประทับใจที่เป็นส่วนของใครของเขา
ประมาณว่าอย่ายุ่งกับฉัน ของเขา

มันก็นานแล้วแหละจำไม่ได้แล้วอะ

แต่เห็นคู่นี้คือแบบมันหวาน

อะไรก็หอมหมดอะ เอาจริง

เวลาดมแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบชื่นอกชื่นใจ

บอกว่าผมไม่ได้สระผมไม่ได้สระ ใหม่ๆก็ดมไปเถอะ หลัง ไม่ไม่ หลัง
ไปสระก็ดีนะ หลังๆพาเข้าร้านสระผม เป็นการดูแล

ใส่ใจเขา ดมดูไหม อะไรนะ ไปสระก่อนไป